ดูเรื่องนี้ดีกว่าโหอันนี้นี่คือหลายคนตกใจมากนะคะสมุทรสาครค่ะ
มี ลูกบ้านคนหนึ่งต้องหอบลูกน้อยวัยสิบเดือนไปนอนอยู่ข้างถนน
เพราะถูกเจ้าบ้านถือปืนข่มขู่หลังจากที่ไปเคลียร์กันเรื่องรถมอเตอร์ไซค์ที่มันมีของหล่นลงมาแล้วรถเสียหาย

โอ้โหผู้ชายที่ถอดเสื้อคนนี้ค่ะเจ้าของบ้านเช่า
เอายังไงจะเอายังไงจะจบไม่จบหรืออยากจะจบนี่ใจเย็นมานานแล้ว
มือข้างซ้ายน่ะชี้แหละแต่มือข้างขวาพี่ถือปืนไง
คือคนเขาก็มันจะคุยกันยังไงมันก็กลัวนะคะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านเช่าที่สมุทรสาครค่ะห้าโมงครึ่งยี่สิบเจ็ดสิงหาคมที่ผ่านมานะคะ
คือทางฝั่งเจ้าของบ้านเช่าบอกจะแจ้งความบุกรุก
ผู้เช่าบ้านที่เป็นผู้เสียหายด้วยที่จะมาตกลงเรื่องที่ว่า
มันมีกระเบื้องตกใส่มอเตอร์ไซค์เขาจนมันพังเสียหาย
พิติกิติศักดิ์ไปเลยนะคะ
ไปเจอกับผู้เสียหายก่อนชื่อคุณเมธีค่ะ
นี่หอบลูกชายวัยสิบเดือนออกมานอนข้างทางเลยอะ
เพราะว่ากลัวจะไม่ปลอดภัย

เขากับภรรยาแล้วก็ลูกชายวัยสิบเดือน
เช่าบ้านของคู่กรณีตั้งแต่มีนาคมแล้ว

จนยี่สิบหกสิงหาคมปรากฏว่า

มันหล่นมาใส่กระเบื้องหลังคาจนแตก
แล้วก็กระเด็นมาโดนรถมอเตอร์ไซค์เขาสีถลอก

วันที่ยี่สิบเจ็ดเขาก็เลยไปคุยกับคู่กรณีว่าเออ

แพงอะสามพันมันแพงอะไรขนาดนั้น อืม

เออเดี๋ยวเปลี่ยนช่างเอาช่างคนหนึ่งมาดูดีกว่า
พอเอาช่างอีกคนมาดูช่างบอกว่า

ขัดดูก่อนคือขัดขัดเนี่ยสีมันก็จะกลับมาพอได้แหละ

มันยังมีรอยอยู่มันไม่เหมือนเดิม
ก็บอกว่าลองขัดดูก่อนไหม

ให้ภรรยาถอยรถมาชนจะได้ใช้ประกันซ่อม
คือรถของเจ้าของบ้านเช่านี่มีประกัน

แล้วก็ไปเอาช่างมาซ่อมแล้วจ่ายสามพันเนี่ย

เขาบอกเฮ้ยไม่ได้ดิคุณทำอย่างนั้นไม่ได้
มันก็พังหนักกว่าเดิมจากแค่สีถลอกสิ

แล้วก็สั่งเจ้าของบ้านเช่าสั่งเมียบอกว่า

เขาเห็นท่าไม่ดีเขาเลยรีบเข้าบ้านเลย
ฝั่งเจ้าของบ้านเช่าก็ยังเอะอะโวยวายอยู่
สุดท้ายเขาก็เลยโทรแจ้งตำรวจ แต่ตอนที่ตำรวจมาถึงเนี่ยเจ้าของบ้านเช่าเอาปืนไปเก็บแล้ว แล้วก็บอกว่าจะแจ้งความข้อหาบุกรุกเหมือนกัน ตำรวจก็ถามว่าเอาจะแจ้งยังไงอะในเมื่อเขาเป็นผู้เช่าบ้านนะ แล้วจะแจ้งบุกรุกแบบไหน อืม เออ

ถ้าเห็นว่าบุกลุกเข้ามาอยู่ในบ้านเช่า

คุณเมธีคุณเอากล้องวงจรปิดไปแจ้งความแล้วกัน

เขากลัวเขาก็เลยเอาครอบครัวขอบครอบครัวเขาอะ

กินนอนอยู่ในนั้นเลยไม่กล้ากลับมาที่บ้านเช่าอะ
เพราะขู่ไว้แล้วไงว่าถ้าเจออยู่ในบ้านเช่า

เขาเลยบอกว่าขอเงินมัดจำค่าเช่าบ้านแปดพันคืน
แล้วเขาจะย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้วเขาไม่อยู่แล้ว
เนี่ยก็คือตัวผมเองอะระหว่างที่ผมออกมาสามสี่วันผมก็ตะเวนหาบ้านเช่า ตะเวนหาบ้าน
เช่าแล้วแล้วบ้านเช่าอะแต่ละหลังเขาก็เอา มาจำสองเดือนสามเดือนหมื่นห้านั้นเลยพี่ต้องใช้เงิน
กว่าบาทแล้วถามว่าผมทำหากินรายวัน มันหาเงิน

นะครับ เป็นไงใช้ชีวิตลำบากไหมครับ ผมลำบากมากเลยพี่ผมมาตัวผมลำบากมากผมสง
เพื่อความเป็นธรรมนะคะ เราก็ต้องไปคุยกับคู่กรณีด้วยฟังความทั้งสองฝั่งนะคะมันยังไงกัน คุณพิษณุค่ะ เจ้าของบ้านเช่า นี่ใช่ไหมในคนในคลิปเลยใช่ไหม ใช่ค่ะ แต่วันนี้เขาใส่เสื้อ

แต่ที่คุณเมธีเขาไปตีราคามา

สามพัน เออมันสูงไป

สภาพรถมันก็ไม่น่าจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม

ถ้าประกันเคลมอะแต่คุณเมธีเขาก็ไม่ยอมแล้วพยายามจะ
มาทำร้ายผมก่อนครับผมเลยต้องให้เมียไปหยิบปืนบีบีกันมาป้องกันตัว
ส่วนในถุงที่คุณเมธีบอกว่าผมมีปืนยาวอยู่อีกกระบอกนึงอะอ่า
มันไม่ใช่ มันแค่เป็นมีดดายย่าด้ามยาว
อ่าไหน ขอดูคลิปคู่กันไปด้วยหน่อยสิ อันนี้บีบีกันนี่
อ่าเพราะเขาถือปืนแล้วก็มีถุงใช่ไหม ใช่ใช่ค่ะ
เดี๋ยวถุงเนี้ยถุงเนี้ยในคลิปดูนะดูนะเขาเดินมา
นี่บอกมีปืนยาวด้วยคุณเมธีบอกอ่า
บอกเลยนะไม่ใช่ปืนเป็นมีดดายาด้ามยาว โอ้โห
ตอนตำรวจมาเขาก็พยายามอธิบายให้ฟังแล้วแต่เมธีก็โวยวายไม่จบเลย
ผมเลยบอกเอาเอางี้อยากอยู่ก็อยู่อยากย้ายออกก็ออก
เดี๋ยวคืนมาจำให้แต่ต้องขนของออกให้หมดแล้วจ่ายค่าไฟมาด้วยนะ
ผมบอกอย่างนี้ละกัน เดี๋ยวรถผมมีประกัน
ครับ เดี๋ยวผมถอยชนให้ ครับ อ่าเดี๋ยวผมถอยชนให้ ครับ
เดี๋ยวเรียกประกันมาให้ประกันมันตีเลย
จะได้ได้ของใหม่ เออก็แค่นั้นอะ
เขาก็โวยวายโวยวายจะเข้ามาต่อยผมผมก็บอกว่าเมีย
ชักไม่ดีแล้วตัวมันก็ใหญ่ ครับ อ่าแล้วผมก็แก่กว่า
ตัวเล็กกว่าหมอบอกเมียหยิบของมาโอ้ยไอ้ยิงทิ้ง
ใครจะไปยิงพี่ ได้ยิงบอกว่าขู่จะยิงใช่ไหมพี่ ไม่ได้ขู่หรอกว่าจะยิงจะยิง
เป็นกาวใจเหรอคะไม่รู้ไม่รู้ต่อติดหรือเปล่าหรือเป็นกาวอะไรคะ
เรียกทั้งสองฝ่ายค่ะสพกระทุ่มแบนก็เรียกทั้งคุณเมธี
อ่านี่อันนี้ อันนี้เขา ยังไง

หรือติก็ไปตะโกนเรียกพี่เขาเลยหันหน้ามามองติอีก
ทุกคนหันหมดเลยดูสิงงไปหมดเลย
แต่เอาเป็นว่าเอาเป็นว่าจบด้วยดีจบด้วยดีค่ะ

แล้วก็จะขนของออกจากบ้านเช่าพรุ่งนี้
คุณพิศนุก็จะคืนเงินค่าเช่าบ้านมัดจำให้
นี่เห็นไหม พี่พิศนุยิ้มเลยเห็นไหม

ขวามือเจ้าของบ้านเช่า

พี่เมธียิ้มแต่พี่พิษนุก็หน้าตา

นี่ เอาว่าจบด้วยดีเขาตกลงว่าจะคืนมัดจำให้
จ่ายค่าซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ให้และให้ค่าทำขวัญเป็นหนึ่งหมื่นบาทด้วย
จากตอนแรกแค่ค่าซ่อมมอเตอร์ไซค์
อันนี้ถอดแมส

ยิ้มนี่นี่นี่อ่าอันนี้อีก

จากตอนแรกจะเสียค่าซ่อมมอเตอร์ไซค์สามพัน
สุดท้ายคืนมาจำแปดพัน
จ่ายค่าซ่อมมอเตอร์ไซค์สามพันใช่ไหมอ่า
ให้ค่าทำขวัญอีกรวมทั้งหมดเป็นหมื่นนึงเลยค่ะ
เอาละก็ถือว่าจบลงด้วยดีก็แล้วกัน